คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ดาราตลกอีกคนนึงแล้วกัน

พี่จอยเนี่ยนะตอนนี้เขาไปขายน้ำส้มคันอยู่ที่ตลาดนัดคุณ
แต่ว่าโดนมองว่าเป็นดาราตลกตกอับเฉยเลย

ตกเป็นข่าวดราม่าว่าเป็นดาราตลกตกอับงานน้อย
จอยชวนชื่นก็เลยต้องหันไปคันน้ำส้มขายตามงานวัด
เจอตัวเป็นในกองถ่ายพี่จอยบอกงานแสดงเนี่ยก็ยังมีอยู่

ก็เลยเออไปขายน้ำส้มคันก็แล้วกัน

ก็ไม่สนหรอกนะคะว่าคนจะด่าว่าเป็นดาราตกอับแต่อย่างใดค่ะ

ก็น่าจะตกมานะคะมันเหลือตัวเท่านี้ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าจะมีทั้งเจ็ดวันอะไรอย่างนี้
มันก็มีวันหยุดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

บางทีไปเนี่ยก็ไปก็มีพักพวกมั่งไปกับพี่เทพมั่งอะไรอย่างนี้
พี่เทพโพงามอย่างนี้นะว่าพี่สาวเราก็ชวนไป

จริงพี่เป็นคนชอบไปงานวัดเวลานี้ก็ไปขายของอุ๊ยมันสนุกดี
เราไปเราก็ไม่ได้ไปเฉยไปคุณก็ไปถ่ายรูปเรา
คุณก็อุดหนุนเราแล้วก็คุยกันพูดคุยกันอะไรอย่างนี้
ทำไมมองว่าเป็นการตกอับนะคุณ

คนแบบนี้แหละคือคนที่จะได้เงินแบบเยอะเป็น
คนที่ทำมาหากินเป็นคนที่มีรายได้เยอะ

เพราะเขาไม่ได้มีรายได้มาจากทางเดียวคือการแสดง
แต่เขามีรายได้มาจากการขายของเล็กน้อยแบบนี้
หอมรอมริบขึ้นมาได้เป็นเงินก้อนนะจ๊ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ใครก็ทำกันนะคะขายของ